คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องของหมาพิษบูค่ะ
หมาพิษบูที่เจ้าของรวมถึงเพื่อนบ้านเขาบอกว่าไม่ดุ
เข้าใส่ทั้งคุณป้าทั้งคุณตาเดี๋ยวให้ดูสภาพหน่อยค่ะ

โดนพิษบูมากระโจนเข้าใส่

นี่เกิดขึ้นที่ศรีราชาชนบุรีนะคะ
แล้วหนึ่งในคนที่โดนหมามาพุ่งเข้าใส่เนี่ยคือคุณตาวิสิตคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
อายุเจ็ดสิบสามแล้วแผลตรงไหนบ้าง
โดนที่คิ้วและนี่นิ้วมือเลือดอาบเลยนะคะ

ทีนี้ทีมกู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลคุณตาก่อนค่ะ
แล้วก็นำตัวคุณตาวิสิตส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากคุณตาแล้ว

ที่พิษบูมันพุ่งเป้าแล้วมากระโจนเข้าใส่
รายแรกเนี่ยคือเป็นคุณป้า
ชาวบ้านพาส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว ครับ
โอ้โหแล้วหลังจากเกิดเหตุนะคุณผู้ชม
ทางชาวบ้านเอ่ยเจ้าของหมาเอ่ย
คุณอยากเห็นไหมพิษบูมันตัวกำยำขนาดไหน

แล้วดูสิพี่บุ๊คคือเขาต้องมัดปากมัน

แล้วจับกดคออยู่กับพื้น
บีบคอมันอยู่อย่างนี้ ท้ายที่สุดมัน มันตายนะ ใช่ ใช่ค่ะนี่แหละ เออ โอ้ยดิ้นดิ้นอีก เอาเหรอ มันขาดอากาศหายใจ
จ้าบูบูตัวนี้เนี่ยสีน้ำตาลขาว

มันก็เลยต้องมัดปากมันคุณกลัวมันงับ

มันทำไมหายใจไม่ออก หายใจเพราะว่า

มันก็หายใจทางปากใช่ไหมแลบลิ้นแลบลิ้นออกมา
แต่พอเจอผ้ารัดแน่นอยู่แบบนี้

ราดราดพยายามจะปลุกมาให้ตื่น

มันตายนะฮะ แล้วช่วงสายเมื่อวานนะ
นักข่าวก็ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ

ไม่มีใครอยู่หลังจากนั้นก็เลยคุยกับ

มันหลุดออกมาแล้วเจ้าของเองอะก็
วิ่งจับอยู่ค่ะแล้วพอมีคุณป้า

ก็โจรใส่คุณป้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ

หมามันอยู่ในบ้านตลอด

มีคนเดินผ่านไปผ่านมามันอาจจะมีเห่าบ้าง แต่จริงๆก็ไม่
เคยไม่เคยทำร้ายใคร เดินออก

เขาไม่ได้พาออกมา
หลุดออกมาเอง

ใจอีก ใช่ค่ะพอมันไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนแต่
พอสัตว์หน้าขนเอาจริงเราก็ไว้ใจไม่ได้
แล้วยิ่งพิษบูมันเป็นพันธุอยู่แล้วด้วย

แล้วก็อยู่ในรั้วรอบขอบชิดแต่มันออกมาเนี่ย พอมันตายเนี่ยก็ต้องมัดนะแล้วก็เตรียมจัดการซาก
ไปอะค่ะ เรื่องคดีล่ะตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณป้าที่เป็นคนเจ็บกับ ครับ
วิสิตเนี่ยยังไม่ได้เข้าแจ้งความนะแต่คงจะนัดเคลียร์เรื่องพวกค่าเยียวยา
ค่ารักษาพยาบาลระหว่างเจ้าของบูบูกับทาง ฝั่งคุณป้าแล้วก็คุณตาคนเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม
ดูผู้สูงอายุทั้งสองท่านบาดเจ็บแค่นี้ถือว่าโชคดีมาก
เพราะก่อนหน้านี้เวลาเรารายงานข่าวพิษบูเวลามันขย่ำทีมันไม่ปล่อยง่ายด้วยนะ

ใช่แต่เคสนี้เนี่ยเหมือนกับเขาบอกว่ามันไม่ได้ขย่ำคุณตาจนจมเขี้ยวนะ
คือเหมือนกระโดดกระโจนพุ่งเข้าใส่เฉยอะค่ะ